พาไปสัมผัสวิถีชีวิตน่ารักนะคะรวมไปถึงไปเที่ยวตลาดน้ำกันด้วย
บุกดงตานด้วยไปดูซิว่าผลตาลเนี่ยผลผลิตจากตาลเอามาทำอะไรได้บ้าง
รับรองว่าสนุกสนานแน่นอนติดตามกันได้จากรายงานเลยค่ะ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสวิถีชีวิตน่ารัก
และสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่จังหวัดเพชรชบุรี
เป็นยังไงตามมาเลยค่ะ
แหมคุณผู้ชมค่ะแม่ค้าเมืองเพชรเนี่ยเขามีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
แต่ที่เห็นค้าขายกันอยู่บนเรือแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าน้ำท่วมหรอกค่ะ
แต่ว่าเพราะที่นี่เขาคือตลาดน้ำที่ตั้งอยู่ในวัดนาพรม
หรือที่เรียกกันว่าตลาดน้ำนาพันสามนั่นแหละค่ะ
แต่เขาไม่ได้ขายกันแต่ในน้ำอย่างเดียวนะคะบนบกเขาก็ขายกันค่ะ
สำหรับสินค้าอาหารมากมายที่เห็นอยู่นี้ ก็เป็นสินค้าที่มาจากฝีมือชาวนาพันสามทั้งนั้นเลย
ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาว อาหารหวานก็มีให้เลือกทานเลือกซื้อกันละลานตา

โอ้โห หน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ สุดยอด
เดินช็อปไปชิมไปก็แวะชมการแสดงไปพร้อมๆกันเลย
และที่เห็นอยู่นี้คือการแสดงหนังตะลุงจากเด็กเมืองเพชร
เห็นตัวเล็กๆจิ๋วๆแบบเนี้ยแต่ความสามารถนี่
ยกนิ้วให้เลยค่ะ คงจะติดเชื้ออะไรมึงนะโอ้เชื้อบาอะไรทำให้ดำไม่ได้ลูกตาไอ้พวกกูก็บน ไอ้นี้ก็ได้แหมว่ามันมามันใส่อีกเลย
ดีงาม อาหารก็อร่อย การแสดงก็น่าชม อะ ปรบมือ
อิ่มอร่อยกันไปแล้วก็มาเที่ยวกันต่อที่ตำบลถ้ำรงอำเภอบ้านลาดแห่งนี้
ซึ่งเป็นชุมชนที่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นอยู่แบบดั้งเดิมเอาไว้
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเรียนรู้และสัมผัสถึงวิถีชีวิตของชาวถ้ำรงอย่างใกล้ชิด
ซึ่งวิถีชีวิตส่วนหนึ่งของชาวถ้ำรงก็คือ
การทำตาลเป็นอาชีพจนถูกเรียกขานให้เป็นหมู่บ้านตาลตะโนด
ทุกส่วนของต้นตาลถูกนำมาใช้งานแทบทั้งหมดเลยค่ะ
ใบตาลนำมาทำเป็นเครื่องจักษานทั้งสารเป็นของใช้และสารเป็นตัวสัตว์
ให้ลูกให้หลานได้เล่นเป็นของเล่น และจัดเป็นช่อดอกไม้ เป็นแจกันดอกไม้สวยงามแบบนี้
ตุ๊กตาที่ทำมาจากลูกตาลและวัสดุเหลือใช้จากธรรมชาติ
ตกแต่งดัดแปลงเป็นของที่ระลึกหลากหลายรูปแบบ
นอกจากนี้ลูกตาลก็นำมายีเพื่อนำไปทำขนมตาลให้เราได้ทานกันอีกด้วย
และเมนูสุดอร่อยจากลูกตาลอีกหนึ่งเมนูที่ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยล่ะค่ะ

ขนมตะโนดทอดหรือลูกตาลทอด
ขนมพื้นบ้านดั้งเดิมที่นำเอาจาวตาลเชื่อมมาชุบแป้งทอด
มีรสชาติหวานมันกรอบนอกนุ่มในน่ากินใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม
แล้วมาติดตามเรื่องราวดีๆ ที่เที่ยวใหม่ๆ ในตลอดข่าวนะคะ โอ้โห

ก็คือเขาใช้เจ้าตานเชื่อมมาชุบแป้งทอดอีกทีนึง
ก็จะรสชาติหวานถ้าทานร้อนเนี่ยรับรองว่าอร่อยแน่

ถ้าเกิดใครอยากทานก็ลองแวะไปเที่ยวกันดูได้

สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายจริงนะครับ